หลายคนก็อยากจะไปเล่นน้ำลงน้ำ

เพราะว่าหลายเหตุการณ์แล้วที่มีคนจมน้ำ

แต่เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าน่าเศร้าใจมาก

แล้วปรากฏว่าหลานสาวเนี่ยนะคะ

คุณตากับพี่ชายค่ะก็เลยรีบลงไปช่วย

แล้วก็เสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะ

หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงแล้วก็ชุดประดาน้ำ
รีบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันลงงมค้นหาใน
คลองที่เกิดเหตุค่ะคลองนี้เนี่ยมันกว้างแล้วก็ลึกประมาณสองเมตรนะคะ
ใช้เวลางมกันอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะเจอร่างทั้งสามคน
ตรวจสอบพบว่าเสียชีวิตทั้งหมดเลยนะคะทราบชื่อคุณตาก็คือ
นายเขียวขุนสิทธิ์อายุเจ็ดสิบหกปีเด็กหญิงกระหนกพรอนุรักษ์หลานสาว
อายุแปดขวบแล้วก็เด็กชายธนพัฒน์อนุรักษ์หลานชายอายุสิบเอ็ดปีค่ะ
ทีนี้ไปสอบสวนเบื้องต้นนะคะก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เด็กหญิงกระหนกพรเด็กชายธนพัฒน์แล้วก็นายเขียว
ซึ่งเป็นตาของเด็กทั้งสองคนเนี่ยนะคะรวมทั้งมีเด็กหญิงอีกหนึ่งคน
คือทั้งหมดเนี่ยพากันไปเล่นน้ำคลายร้อนในคลองเขตระหว่างนั้นเด็กหญิงกนกพร
เกิดเสียหลักลื่นบนโขดหินแล้วก็จมน้ำหายไปในเขียวผู้พันตาเนี่ย
เห็นเหตุการณ์ก็เลยกระโดดลงน้ำไปช่วยเด็กหญิงกนกพร
แต่ว่าไม่สามารถช่วยได้นะคะก็จมน้ำหายไปอีกคนค่ะ
จากนั้นเด็กชายธนพัฒน์เห็นเหตุการณ์ก็กระโดดลงน้ำไปช่วยเด็กหญิงกนกพร
แล้วก็ในเขียวซึ่งเป็นคุณตาแต่ว่าสุดท้ายช่วยไม่ได้นะคะ
ทั้งสามคนจมน้ำหายไปด้วยค่ะ ซึ่งเด็กหญิงที่ไปด้วยกันอีกคนนึงเนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนของเด็กหญิงกระหนกพรค่ะเป็นคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ก็รีบวิ่งไปตามชาวบ้านมาช่วยแต่ก็อย่างที่บอกค่ะ
ช่วยไม่ทันจริงก็เสียชีวิตกันไปทั้งสามคน
เจ้าหน้าที่ก็ทำการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นแล้วก็มอบศพให้ญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนะคะ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเด็กส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นน้ำ
แล้วก็เกิดเหตุสลดขึ้นแบบนี้นะคะก็อยากให้ดูแลกันนะคะ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา